ดีตรงที่ว่าร้านนี้อร่อย
แต่ถ้าใครขวัญอ่อนแนะนำอย่าเพิ่งไป
แต่ให้ดูภาพบรรยากาศกันไปก่อนครับ

แล้วคุณไปซื้อลง

ไปทานอย่างสงบแล้วจบที่โรงเย็น
คุณจะพาไปโรงเย็นไปเข้าโรงเย็นเหรอ?

ร้านนี้มีชื่อว่าบัวเงินอาหารปักใต้

บางคนเขาเรียกว่าครัวโรงเย็น
เออเป็นโรงเย็นขนาดใหญ่ระบบโนฟอร์ส

เอาแต่อย่างนี้เขาขายข้าวแกงปักใต้จริง

นั่งตรงโต๊ะเขามีโต๊ะจัดเอาไว้ให้
อยู่ข้างโรงเย็น
ข้างโรงเย็นฮะต้องใจถึงนิดนึงนะ
จะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าร้านนี้เปิดขายอยู่
ริมถนนเจริญเมืองตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แต่ขายอาหารปากใต้ครับคุณผู้ชม

แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
คุณเรืองระวีพงเหมาะเจ้าของร้านบอกกับเราว่า
ลูกค้าบางคนเนี่ยเวลาได้มาทานที่นี่เหมือนกับได้ปลงชีวิต

นั่งกินไปยุบหนอพองหนอชีวิตก็มีอยู่แค่นี้แหละเน
เกิดแก่เจ็บตายเวียนไหว้ตายเกิด
ถูกต้องกินเสร็จปั๊บโอ้เรียบร้อย
สบายใจ กินอิ่มก็นอนหลับ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่มาทานเนี่ยเขาไม่ได้กลัวอะไรหรอก
คือมาทานอาหารที่นี่เพราะรสชาติอะมันดีจริงแล้วอย่างนี้
ละกันเมนูเด็ดของทางร้านเขามีทั้งแกงไตปลาแห้ง
แกงไตปลาน้ำแบบเป็นน้ำซุปอะในหม้ออะ
แล้วก็มีข้าวยำปักใต้แกงส้มข้าวคุกกะปิ

ใครอยากไปนั่งทานข้าวราดแกงกับบรรยากาศแบบนี้

ค่ะ จ้า แวะไปได้นะ แนะนำให้ลองไปกันดู

แต่บรรยากาศคุณคิดว่าจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่คุณ

นี่เห็นไหมกินแล้วก็ชำเรืองไป
เดี๋ยวถามนิดนึงในโรงมีอะไรเปล่า
ไม่มีเป็นโรงเย็นธรรมดา
โรงใหม่เออถูก ไม่ได้ใช้

เอางี้ละกันครับคุณผู้ชมใครไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ลองไปแวะดู

ถ้าไปวันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดเจ้าของร้านเขาฝากมาครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ เ
นรายการตลอดข่าวทุกๆคนนะคะ วันนี้ทางร้านของเรานะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะนะคะ
เพียงแค่คุณบอกว่านะคะ คุณรู้จักร้านเราจากรายการตลอดข่าวที่ดูในวันนี้
รับไปเลยนะคะ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากทางร้าน ย้ำนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้
มีเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ

จองตัวไปเชียงใหม่ก่อนได้ส่วนลดตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเฉพาะวันนี้เท่านั้นเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์
จริงเพราะฉะนั้นเป็นโชคดีของคนเชียงใหม่และคนจังหวัดใกล้เคียงนะ
เพิ่มให้ด้วยนะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวไม่พอทานอิ่มมีโอกาสได้นอนในโรงในฟรีด้วยนะ

ใช่แล้วค่ะจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะ
ครับลองไปทานกันดูใจอย่าลืม บอกว่ารู้จักร้านนี้จากรายการ ค่ะ ตลอดข่าว เอออะ
กินอิ่มให้มีความสุขกันไปแล้วอย่าลืมนะเราจะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ทุกวันติดตามตลอดข่าวให้ดีนะจ๊ะ จ้ะ
นอกจากตลอดกินแล้วจะพาไปตลอดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างให้มันสมกับความเป็นตลอดข่าวของเรานะ